ติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นกันต่อนะครับช่วงนี้มาดูที่เรื่องของดราม่าหวยใต้ดินกันหน่อยนะครับ
จากกรณีที่มีเจ้าของร้านอาหารที่ชนบุรีหอบหลักฐานเรื่องของการซื้อหวยใต้ดิน
ไปแจ้งความกับตำรวจให้เอาผิดคุณครูที่จังหวัดนครราชศรีมา
เพราะคุณครูท่านนี้เป็นเจ้ามือหวยเขาซื้อหวยถูกแล้วจ่ายเงินให้ไม่ครบตามจำนวนนะครับ
ล่าสุดทั้งสองคนนั้นมีการเข้าไปพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกันแล้วเพราะว่าทั้งสองคนนั้นก็ถือว่ามีความผิดทั้งคู่
ก็เป็นอันจบดราม่าเรื่องของหวยใต้ดินของคู่นี้ติดตามจากรายงานครับ
นี่เป็นบทสนทนาการซื้อขายหวยใต้ดินผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ระหว่างนางอุไรวันแฮร์ริสอายุ สี่สิบห้า ปี
เจ้าของร้านอาหารในจังหวัดชนบุรี กับครูปอข้าราชการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอชุมพวง
จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งต่อมาอุไรวันใช้เป็นหลักฐานแจ้งเบาะแสกับตำรวจภูธรชุมพวง
และเดินทางไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมเรียกร้องให้หน่วยงานต้นสังกัดครูปอ
ตรวจสอบพฤติกรรมการเป็นเจ้ามือหวย ส่วนปมที่เธอออกมาแฉทั้งที่รู้ว่าอาจถูกดำเนินคดีข้อหาเล่นการพนัน
เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้ซื้อหวยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมากับครูปอจำนวน สี่หมื่นแปดพัน บาท
ปรากฏว่าเธอถูกรางวัลสามตัวตรงและสองตัวล่างได้เงินประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทแต่ครูปอกลับจ่ายให้เพียง สามแสน บาทเท่านั้น
ที่ผ่านมาพยายามทวงถามเงินส่วนที่เหลือจำนวน สามแสนสี่หมื่น บาทอยู่หลายครั้ง
แต่อีกฝ่ายก็บ่ายเบียงและยังท้าทายให้เอาเรื่อง เนื่องจากพี่ได้มีการซื้อหวยกันจริงค่ะ
ได้มีการซื้อหวยกันจริงกับอ่าหญิงที่ถูกอ้างชื่อคือซื้อกันจริงแล้วก็อ่า
ได้รับเงินจำนวนจริงแค่นี้แต่ถูกจริงก็อยู่อีกส่วนนึงอะค่ะ
แม้จะมีหลักฐานค่อนข้างชัดแต่ครูปอปฏิเสธการเป็นเจ้ามือหวย
พร้อมตั้งทนายความต่อสู้ในเรื่องที่ถูกกล่าวหา
ขณะที่จากการเข้าตรวจค้นภายในบ้านของครูปอตำรวจไม่พบหลักฐานโพยหวยแต่อย่างใด
ราชศรีมาเขตเจ็ดได้สั่งการให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้ว
ดูเหมือนเรื่องราวจะจบไม่ลงและคงไม่จบง่ายๆ กระทั่งล่าสุด
ทางครูปอเจ้ามือหวยใต้ดินได้ติดต่อมาขอเจรจากลายเกลี่ย
เพื่อให้เรื่องจบด้วยดีกับอุไรวัน
อุไรวันบอกว่ายอมรับที่ไปแจ้งเบาะแสกับตำรวจ
ทำไปเพราะอารมณ์โมโหที่อีกฝ่ายเบี้ยวเงิน

เรื่องนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับใครเพราะผิดกันทั้งคู่
อีกทั้งยังเป็นคนรู้จักมักคุ้น
จึงได้พูดคุยหาทางออกร่วมกัน
ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดี
และไม่อยากให้เรื่องบานปลายมากไปกว่านี้
จึงอยากขอยุติเรื่องดังกล่าว

ไม่ได้อยากให้สังคมมามองเราไม่ดีทั้งคู่นะคะ
ก็คือมันกลายเป็นคดีกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากให้มีคดีกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้
เขาเอ่ออืมก็ขอ
ขอคุยกันดีอะไรประมาณนี้ค่ะ

ถ้าหากทุกอย่างที่สื่อข่าวออกไปมันเป็นความจริง
แล้วก็ถ้าหากมันยุติได้ก็อยากจะยุติค่ะ
เพราะเราก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว

อุไรวันยังบอกด้วยว่าในส่วนที่ครูปอ
หากถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
ก็เป็นเรื่องที่ต้องโดนตรวจสอบตามกระบวนการ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่
เพราะหากพูดคุยกันดีตั้งแต่แรก

และถือเป็นอุทาหรณ์ให้เธอและหลายคนที่เล่นหวยเถื่อน

หลังจากนี้จะเลิกซื้อหวยใต้ดิน
แต่จะเสี่ยงโชคด้วยการซื้อลอตเตอรี่แทน
ส่วนครูปอตั้งแต่เป็นข่าวคลึกโครม

พบเพียงแม่ครูปอที่ยืนยันว่า
ลูกไม่ได้ขายหวยใต้ดินและไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตอนนี้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครแล้ว

อย่างไรก็ตามยังมีข้อสงสัยว่า
ทั้งสองฝ่ายจะไกล่เกลี่ยกันได้
แต่เป็นกรณีการเล่นหวยใต้ดิน
และมีหลักฐานการซื้อขายทางไลน์
จะสามารถเอาผิดกับทั้งสองคนได้หรือไม่
พันธุ์ตำรวจโทพัฒนาแทนพลกรัง
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมพวงบอกว่า

ถือว่ายังไม่เพียงพอในการดำเนินคดีกับทั้งสองคน
ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม

ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งเจ้ามือและผู้ซื้อ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน